พูดถึงงานก่อนวันนี้แบบมีเสียน้ำตาด้วยค่ะพอได้มาทราบเรื่องราวของที่มูลนิธินี้ ใช่ค่ะ

ทางทีมงานแจ้งมาว่าวันนี้ให้มาพูดให้กำลังใจอะเนาะ

คุณแม่ตามบ้านต่างต่างหากที่เป็นคนให้กำลังใจเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่า บางทีเราเราเลี้ยงลูก
หรือว่าหลายคนคุณแม่หลายคนนะคะที่คิดว่าเลี้ยงลูกคนเดียวแล้ว
เหนื่อยท้อแท้อยากให้มาเยี่ยมที่มูลนิธิบ้านโสสะเนี่ย
มาดูคุณแม่สาวเนี่ยที่ทำหน้าที่แม่
แต่ละบ้านเลี้ยงลูก เจ็ดถึงแปด คนต่อต่อบ้านหนึ่งหลัง
แล้วก็เลี้ยงกันมาหลายรุ่นแล้ว
ที่รับปริญญาประสบความสำเร็จ
คือเลี้ยงกันมาแบบไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว

พอได้มาเห็นมันมีกำลังใจให้กับเรายังไงบ้างไหมคะน้องนาย โอ้มีมีแน่นอนครับคือ คืออย่างอย่างที่บอก

รู้ว่าเขาเลี้ยงเรามาลำบากแค่ไหน
แต่อันนี้คือคุณแม่แต่ละบ้านก็เลี้ยงเด็กบ้านหนึ่งสิบกว่าคน
แล้วแต่ละคนที่ผมเจอวันนี้คือน่ารักกันทุกคนเลยครับผม
น้องก็มีมารยาทน่ารักกันมาก

ส่วนคนที่จบได้ออกจากบ้านนี้ไปแล้วก็สามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ด้วย
แล้วก็ยังมีเป็นหอเฟรมที่แต่ละคนรับปริญญา
ความรักที่มอบให้กับน้องทุกคนที่ออกไปใช้ชีวิตกับตัวเอง

แล้วผมก็รู้สึกว่าน้องแต่ละคนที่ออกไปเนี่ย
มหาศาลแน่นอนค่ะคือจริง ตอนตั้งแต่สมัยพี่หมูสาวพี่หมูก็อยากจะทำอะเนาะ
แต่ว่าก็ไม่มีไม่มีกำลังมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาวันนี้ก็มีลูกชายที่ ก็ใช้คำว่าเขาประสบความสำเร็จในในในวงการนะคะก็ เรา
เราก็ไม่อยากเป็นผู้รับอย่างเดียวเราก็ต้องแบบส่งมอบให้บ้าง
ตามคิดว่ามันเป็นหน้าที่หมูก็จะบอกลูกเสมอว่าการเป็นผู้รับอย่างเดียว
มันมันไม่เจ๋งอะลูกมันไม่ยิ่งใหญ่เราต้องเป็นผู้ให้
เป็นผู้ให้ดีที่สุดแล้วลูกจะมีความสุขที่สุด
แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการใช้ชีวิต
คือวางเป้าหมายในชีวิตเอาไว้ว่าให้เป็นผู้ให้

น้องนายเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเป็นผู้ให้ในวันเกิดของตัวเอง ครับ
ให้มันไม่จำเป็นต้องเป็นวันพิเศษของตัวเองมันมัน

แค่เราเห็นใครแบบลำบากเราเข้าไปช่วยเหลือ

วันนี้เป็นวันพิเศษของผมวันครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของผมครับ ก็ดีใจมาก
เมื่อกี้เดินเข้ามาพูดไม่ออกจริง
ไม่จำเป็นต้องตั้งใจมาบริจาคอะไรมาดูน้อง

ผมรับประกันเลยว่าจะไม่มีที่ไหนหากำลังใจได้ดีเท่าที่นี่อีกแล้วครับ

แต่เราไม่ได้ห้ามบ้านน้องที่นี่ด้วย ใช่ค่ะก็คือไม่อยากไม่อยากให้น้องคิดว่า
เราเรามาเพื่อมาจัดงานเอาหน้าเอาสื่ออะไรอย่าง
ค่ะก็หมูคิดว่าคือคือทางมูลนิธิเนี่ยจัดงานแถลงข่าวนี้ขึ้นอยู่แล้วก็
คือเพื่ออยากให้เป็นที่รู้จักประกอบกับวันเกิดน้อง

ค่ะก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมา

โตเป็นหนุ่มตั้งแต่โตเป็นหนุ่มตั้งแต่เด็กอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ ยี่สิบสอง แล้วก็ต้องรอดูเขาเจริญเติบโตต่อไป
ค่ะ ให้พรมากกว่าเนอะให้พรเมื่อเช้าก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

พรอะไรก็ขอให้
ให้ชีวิตมีความสุขสุขเยอะทุกข์น้อย
ใช่ทำทุกปีเป็นขอขมาครับ
ขอคำมาสิ่งที่ผมเรื่องเกินคุณแม่แล้วก็ทำให้เขาเสียใจ
ก็ขอเข้ามาครับแล้วก็ถึงช่วงสำคัญคือขอพร

แม่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม ปีนี้เรียนจบแล้วด้วยตั้งใจจะยังไงต่อไปคะชีวิตในการทำงานของเราเอง ก็ตอนนี้เอ่อลุยงานเต็ม
ที่เลยครับผมเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้อง

แล้วก็มีงานโฆษณาอีกหลายชิ้นครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องเรียนต่อก็มีแพลนคิดไว้เหมือนกัน
ยังไว้ที่ไหนคะที่จะเรียนต่อ ก็ดูไว้

แต่สถาบันในไทยเนี่ยแหละครับเจ๋งไม่แพ้ที่อื่น

สัญญาพันธะที่เรามีต่อกันก็หมดแล้ว
สัญญาอะไรอะ จะ

ถ้ายังเรียนไม่จบเขาสัญญาว่าจะไม่มีแฟนอะไรอย่างนี้

ผมตอนนี้ก็ มุ่งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองเลย
ก็ยังเป็นคนหน้าที่มาก่อนเสมอเช่นกัน

แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักต้องดูแลครับผม

ถ้าเจอใช่ก็ตอนนั้น ใช่

ไม่ใช่สาวครับผมใช่สาวสี่คนครับเมื่อวาน

ใช่ค่ะ มีของขวัญอะไรให้แม่หมูมีของขวัญอะไรให้น้อง

ประมาณสามทุ่มเขาก็บอกแม่ขอของขวัญอะไรหน่อยได้ไหม
เราก็อะไรไปดูหนังเป็นเพื่อนหน่อย
ตอนแรกเราก็บอกไม่เอาแม่ง่วงนอนกว่าจะแบบก็
แฟนก็ไม่มี อะไรอย่างเงี้ย อ่า เพื่อนไม่ว่างอะเพื่อนไม่ว่าง

ใช่ค่ะ แบบเคาน์ดาวน์วันเกิดแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ย

เป็นตัวนอนสบายมากเลยอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาอาจจะหลับได้
ก็เลยแบบขอเขาเป็นของขวัญวันเกิดไว้ดูเป็นเพื่อนหน่อย ค่ะ
มีอะไรของขวัญให้ตัวเองอีกไหมคะที่แบบตั้ง

ไม่มีนะผมว่าผมได้รับของขวัญวันนี้แหละเป็นกำลังใจ
สิ่งที่ผมต้องการสำหรับการดำรงชีวิตต่อคือกำลังใจอย่างเดียวเลย
ในการทำงานในการหลายอย่าง
วันนี้แฟนคลับของผมก็น่ารักกันมาที่นี่กันด้วย
ละครช่องเรื่องใหม่ค่ะยังไงเขาบอกว่ายังไง ก็
ของพี่หนุ่มกฤษครับผมเปิดกล้องเดือนหน้าแล้ว

ก็เป็นเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟครับเล่นกับน้องจีน่ายีน่า
ต้องรอดูครับเรื่องนี้มีการแก้บทหลายรอบ

ก็ทีมก็ศึกษากันอย่างดีเลย
ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันหรืออะไรคือจริงจังกันมากเลยครับผม
แต่รับรองว่าคนที่ดูเนี่ยจะสนุกแล้วก็เพลินแน่นอน เรื่องอะไรคะ
รื่องยังไม่ยังไม่สรุปใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับผม ใช่
ที่
แจ็ค
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของผมด้วย
แล้วก็ผมเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษามากครับผม

เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหาเลี้ยงชีพได้ตลอดชีวิต
แล้วก็สามารถอยู่ด้วยตัวเราเองได้อย่างนี้

ผมเชื่อว่าน้องทุกคนที่เนี่ย
เริ่มเจอแล้วจากที่คุยมาว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักอยากเรียนต่อศึกษาอะไรเนี่ยคืออะไร
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้เงินเป็นต่อยอดเป็นการศึกษาของน้องเขาในอนาคตอย่างนี้ครับผม
คือความจริงวันนี้ผมมีแฟนคลับมาด้วยแต่ว่าผมจะประกาศทุกคนเลยว่าผมไม่รับเค้กไม่เป่าเค้ก
เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมา ทำบุญกับน้องๆ แต่กลับไม่ได้บอกน้องๆ น้องๆเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์เลยน่ารักมากครับน่ารักมาก
เรื่องเรียนล่ะคะก่อนหน้านี้พี่ไปงานทีสิทธิ์น้องนายมาเป็นไงบ้างคะ

ขอไม่บอกดีกว่าแต่พอใจมากเลย
นั่นแหละครับก็ดีใจครับตอนนี้ก็จบแล้ว

แล้วก็มีแพลนว่าจะเอางาน thesis มาต่อยอดด้วยครับผม
กันมาปีหนึ่งเนี่ยครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นงาน

ก็นั่นแหละบรรลุจุดเป้าหมายผมแล้วก็
มีคนหลายคนเขียนว่าได้แรงบันดาลใจ

แอบเห็นนะตอนแรกผมก็ตกใจ ผมก็รู้ ไปรักของน้องนายเนี่ย
เพราะว่าผมแปลแปลกฎนี้ให้เป็นเหมือน
เป็นประสบการณ์ชีวิตของผมว่าคุณไม่ได้เจออยู่เพียงคนเดียว
เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมันต้องการกำลังใจ

แล้วเราก็จบแน่นอนรับปริญญาวันไหนคะ
ที่ยังไม่แน่ใจแต่ว่าเดือนกันยาแน่นอน

ได้ก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วนี้ครับ

ผมพี่หนุ่มกิจก็เป็นผู้จัดแล้วก็เป็นภูมิกับเองเลย

แล้วก็วันก่อนไปลองพูดคุยเล่นอย่างนี้ก็น้องก็น่ารักมากเลยครับ
เคยเจอแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟ
ซึ่งตัวผมก็เล่นกอล์ฟอยู่แล้วแต่อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนิดหน่อย
ตรงที่นี้เขาเล่นเป็นอาชีพหลักเลยผมก็ต้องไปศึกษาต่อ

หลายคนก็อาจจะเรื่องแรกเราบทมันนิ่งแข็งไปไหม ก็ผม
เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของผมดีกว่า

ผมรู้สึกว่าประสบการณ์มันจะทำให้เราแบบเรียนรู้ได้เร็ว
แล้วก็ผมโชคดีครับที่มีคุณครูมีเพื่อนมีพี่นักแสดง
มีคนหลายคนในวงการบันเทิงคอยสอนผมอยู่ทุกวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณมาก

ผมยินดีคือยินดีรับรับรองแต่ว่าไม่เคยคิดภาพตัวเองใส่ชุดไทยเหมือนกัน
Score nine ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ สี่สิบ แม่เชิญครับแม่หมูเชิญครับ นั่งข้างผมเลยฮะ ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ครับแม่ครับเหมือนผมเลยครับ ค่ะคำว่าโสสะ ไม่ได้เอาจริงนะ ทำไมเราไม่เคยได้ยินเลย ค่ะ อาจจะเป็น อืม ยังเหมือนกันครับ

คือบอกไม่ถูกผมผมเพิ่งเรียนจบมหิดลมา
เรียนห้าปีแล้วก็กำลังจะรับปริญญา
เมื่อกี้ผมเข้าไป เลี้ยงมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว
ประสบความสำเร็จ Hall of Fame แบบ
ผมรู้ว่าการที่เราเจอในสิ่งที่เรารัก

แล้วสิ่งพวกนี้มันก็ต่อยอดให้ผมมีเป้าหมายว่า
มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเป็นในอนาคตคือผม

เป็นนักกอล์ฟเนี่ยเป็นนักดนตรี สวัสดีครับ
แม่ชัชวรรณคนไหนครับผม
ถามก่อนหน้านี้เมื่อตอน สามสิบสาม ปีที่แล้ว แม่ชัชวาลทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
แล้วก็ไปทำงานค่ะทำงานเกี่ยวกับสำรวจสุขภาพเด็กค่ะ
เหมือนหมดแรงไปเลยหนักหนักทั้งกายทั้งใจนะต้องทำทำทำได้ไหมนี่แบบนี้
พอตามมาเสร็จปั๊บเพื่อนมาสมัคร ก็เลยตามมาด้วย ค่ะ ตามมาด้วย

สามแสนบาทนี่ผมบอกเลยนะครับ ช่วยจริงๆนะครับมากเหลือเกิน
ครับ ใส่เสื้อไว้ในเรียบร้อยมาก หล่อ โตขึ้นต้อง

วันนี้พี่นายครับ

ทุกคนตื่นเต้นมาก

ได้ครับนะครับอะปรบมือดังๆให้กับพี่แพทและแม่หมู